สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในวันนี้ตลอดทั้งวันพื้นที่ภาคใต้นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจังหวัดประจวบคิริขัน
ถือว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ
จากฝนที่มาพร้อมกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ที่มีการเคลื่อนตัวผ่านบริเวณดังกล่าว
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ

ล่าสุดตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้

มีทิศทางมุ่งหน้าสู่บริเวณใจกลางของอ่าวเบงกอ
แล้วก็จะสามารถพัฒนาความเร็วลมเป็นพายุที่มีกำลังแรงต่อไป

เพราะว่าถ้าหากพายุลูกนี้นั้นมีกำลังแรงเนี่ย
ก็จะสามารถช่วยดูดกลุ่มฝนที่ปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา

หลังจากนี้กลุ่มฝนที่ปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบน
ก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ

จากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงไป
ทำให้วันนี้หลายพื้นที่อุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
มีหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
แต่หลายคนสงสัยนะครับว่า

นี่คือสัญญาณการก่อตัวพายุลูกใหม่นะครับ

ในวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

คาดการณ์ว่าวันที่สิบจะกลายเป็นพายุนะครับ
มีทิศทางมุ่งหน้าไปบริเวณ

สามารถที่จะดูดเอาลมหนาวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

สิ่งที่เข้ามาแทนที่ลมหนาวในเมืองไทยของเรา

เมื่อลมหนาวเข้ามาปะทะก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกได้
ในช่วงแรกของการแผลลงมาของอากาศหนาวนะครับ
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ช่วงวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดอาจจะมีฝนเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ